ส่วนศึกวันแชมเป็นชิปเมื่อวานนี้นะคะการรีแมชระหว่างเปโตเซียนกับเพชรมรกฏสุดท้าย
เพชรมรกตแพ้คะแนนไปอย่างน่าเสียดายค่ะ
เป็นฝ่ายลุกเข้าใส่ปล่อยหมัดซ้ายที่เป็นอาวุธเด็ดของตัวเองค่ะ
แต่ว่าก็ยังถูกเพชรมรกฏที่ดักด้วยเข่าและแข้งซ้ายเป็นอาวุธเด็ดเหมือนกัน
เพชรมรกฏก็ป้องกันได้ดีนะคะอาศัยจังหวะออกอาวุธโต้กลับ
พร้อมกับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเจอกับโจณัฐวุฒิอีกหนึ่งนักชกไทยค่ะ
อย่างน้อยก็คือเราได้ต่อยไฟท์แบบสมศักดิ์ศรีนะครับแพ้ชนะมันไม่ใช่หน้าที่ของพวกผม ผมมีหน้าที่แค่ทำมวยขึ้นไปชกบนเวที ครับ
กรรมการเห็นว่าพวกเราไม่ดีพอที่จะชนะ เราก็น้อมรับคำตัดสิน
ก็ไม่ได้คิดว่าจะไปประท้วงหรือจะไปอะไรนะครับก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้ว
นะครับแต่ถ้าตามสายตาผมจริงผมไม่ได้เข้าข้างมวยผม
ผมก็มองว่ายกสองเพชรมรกตก็ได้นะครับ ยกสาม แพ้ก็คือจังหวะโดนเตะเขี่ยขาล้มทีเดียวนั่นแหละ

ส่วนนักสู้ไทยคนอื่นนะคะเสาะกราวเพชรยินดีอะคาเดมี่ค่ะที่ขึ้นสังเวียนชกในครั้งนี้ด้วยนะ
ในศึกวันซุปเปอร์ซีรีส์มวยไทยพิกัดเฟเตอร์เวทเจอกับจอร์จมานนะคะ
คู่ต่อกรจากสกอตแลนด์ค่ะตลอดทั้งสามยกทั้งคู่ออกอาวุธแม่ไม้มวยไทยกันแบบดุเดือดนะคะ
สู้กันสนุกแต่สุดท้ายเป็นซ็อกราวที่เป็นฝ่ายชนะใจกรรมการแบบไม่เอกฉันท์นะคะ
ในสามเสียงได้รับการชูมือไปในที่สุดค่ะ